เรื่องนี้ฮะทำท่าเหมือนจะจบแต่ว่าสุดท้ายไม่จบ ค่ะ
ก็มีเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ย้อนกลับมาทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านที่เขาเปิดเป็นปลากระป๋อง

เอาลูกบอลปลาแก้วแก้ววางอยู่สามแก้ว

แต่ลูกบอลต้องกระเด้งเข้าไปด้านในนะ

แล้วคลิปนี้ท่านเห็นตอนแรกไปแล้ว ค่ะ
คนที่เขาเป็นหลานสาวของเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าเนี่ยผู้หญิงคนที่มาปลาครั้งนี้
ที่มีเรื่องมีราวกันเนี่ยผิดกติกา
ค่ะเหมือนกับปลาแล้วเอามือดันไปด้วยอะไรแบบนี้

ทำลงทำร้ายกันแต่ก็แยกย้ายกันไป นะ ใช่ ค่ะก็นึก ว่าจบนะ

สุดแล้วครับผู้หญิงที่เป็นลูกค้าย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะ
กลับมาที่ร้านเดิมนะครับเมื่อวานนี้
เนี่ยฮะมาถามหาคู่กรณีแต่ไม่เจอเจอเจ้าของร้าน ค่ะ
แล้ววิ่งไปนู่นเลย ถามไป
ถามมาไงเจ้าของร้านก็บอกไม่อยู่ พอไม่อยู่ปึ๊ก เนี่ย นี่เลย ค่ะ

เป็นงานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดีแล้วก็งานกาชาติ
แต่เรื่องไม่จบเกิดขึ้นค่ำวานนี้ลูกค้าสาวที่เคยมีเรื่องมีราวกับคนเฝ้าร้านที่เป็นหลานเจ้าของเนี่ยนะฮะ

มีปากเสียงอย่างรุนแรงกับเจ้าของร้านตัวจริง
แล้วก็เตะเข้าไปตามที่ท่านเห็นในคลิปนะครับ

แต่ว่าก็มีคนตามล็อกตัวไว้ได้

เลย
ไม่เอาไม่ต้องเออไม่ต้องเถียงกัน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
พี่ครับดูไว้ ไม่ต้องมาพูดกับพี่ ไม่ต้องมาพี่ คือยังไงเขาเขา
ไปเตะหน้าแม่ผมเมื่อกี้ ไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูด ทำสิครับ
ไม่ทำผู้หญิงอยู่แล้ว ไม่เราเป็นอะไรกันเราเป็นอะไรกันเราเป็น หมอล ทำไม่เป็นไรหรอก

คือพอทางผู้ชายในร้าน

ผู้หญิงคนนี้ก็ลักษณะแบบ อารวาสใส่นะ

บอกว่าลูกสาวก็อาการไม่ค่อยปกติ
นะ นางสาวสาวิตรีจันอ่อนอายุสามสิบเก้าปีเจ้าของร้านที่ถูกเตะเข้าไปที่หน้านะครับ
บอกว่าขณะที่นั่งเล่นอยู่หน้าร้านอยู่ผู้หญิงคนนี้ซึ่งอายุยี่สิบหกปีผู้ก่อเหตุเนี่ย
เดินเข้ามาถามหาหลานสาวที่เคยมีเรื่องกันในคลิปก่อนหน้านี้
ก็บอกไปว่าไล่ออกไปแล้วแล้วก็โตเถียงกันอยู่นะครับ
ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะเตะเข้าที่ใบหน้าของตัวเองหนึ่งครั้งแล้วก็วิ่งหนี
ลูกชายเห็นพอดีก็เลยวิ่งไล่ตามล็อกตัวไว้ได้
แล้วก็พาไปที่โรงพักษ์สพเมืองสมุทรปราการ

ไปมาปุ๊บเขาก็เตะหน้าเลยเขาไม่ฟังเลยเตะตรงตรงนี้แล้วขวดคว้าง ขวดคว้างค่ะ ขวดน้ำนี่น้ำเต็มอยู่น้ำตรงนี้กดกดกด เอาเอาอะไรนะ เอาขวดอะไร เตะปากแล้วขวดขว้าง

แล้วรู้สึกไงตอนนั้น
ตะลึงไม่คิดว่าเขาจะทำเราเพราะเราไม่เคยทำเขา
ก็ทางตำรวจนะครับได้สอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาผู้ก่อเหตุ
ฐานความผิดทะเลาะวิวาสกันอย่างอื้ออึงในทางสาธารณะ

หรือกระทำการโดยอันใดให้เสียความเรียบร้อยในทางสาธารณะ

ก็แจ้งข้อหาทั้งผู้ก่อเหตุแล้วก็ผู้ที่ถูกกระทำมานะ
เพราะว่าถือว่าเป็นที่สาธารณะที่ของทางการที่เขาจัดงานอยู่นะครับ
ทั้งคู่ก็สารภาพว่ามีเหตุ
วิวาสมีเรื่องมีราวกันจริงนะครับก็เปรียบเทียบปรับไป
ฝ่ายละห้าร้อยบาทแล้วก็แยกย้ายกันกลับไป
แม่ของหญิงสาวที่ก่อเหตุนี้ก็มารับตัวที่โรงพัก
แล้วก็บอกว่าลูกสาวมีอาการป่วยทางจิต
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษาอาการ
เวลาอยู่บ้านก็ชอบอยู่หน้าคอมพิวเตอร์คนเดียว

แล้วก็ชอบมีอารมณ์รุนแรงด่าทอไปทั่ว

โอ้เหตุการณ์นี้ใช่คนวิจารณ์เยอะนะคะแม่ปล่อยมาอย่างนี้ไม่ได้ นะ
หนึ่งก็เลยเกิดคำถามว่ามีอาการป่วยทางจิตจริงหรือเปล่า
หรือว่าไปก่อเหตุแบบนี้แล้วก็มาอ้างว่าป่วยทางจิต
หรือถ้าป่วยทางจิตจริงผู้ปกครองก็ต้องดูแล
ปล่อยให้เขาไปเดินเล่นไปเที่ยวคนเดียวแบบนี้มันไม่ได้นะคะ